อีกหนึ่งจุดที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาอย่างต่อเนื่อง
น่าเป็นห่วงนะคะก็คือที่ปักทงชัย

บางพื้นที่น้ำยังคงท่วมสูงนะคะ

กับคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณชุมชนไร่หนองสาหร่ายตำบลสาหร่าย
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
จุดนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะหนักนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยถึงบริเวณอกเลยนะครับ
แล้วก็เพิ่งจะลดระดับลงนะครับ นี่ก็เป็นชุมชนบริเวณริมถนนบ้านไร่นะครับ
ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับมีบ้านหลายหลังที่
ระดับน้ำยังไม่ลดลงนะครับอย่างบ้านหลังนี้ครับ
เมื่อวานนี้เราก็ได้เข้ามาสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับ
ระดับน้ำก็ยังสูงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็มีการอบพยพกันออกไปข้างนอกบางส่วนนะครับซึ่งคาดว่า
ภายในเย็นวันนี้ถ้าไม่มีฝนตกลงมาหรือว่าไม่มีปริมาณน้ำไหลลงมาเพิ่มเติมนะครับ
ก็จะ ลดลงนะครับจากนี้ก็อาจจะแห้งนะครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับเจ้าของบ้านนะครับพี่ครับอ่า
เมื่อคืนนี้น้ำเห็นบอกว่าขึ้นมาครับ ก็ขึ้นอยู่ในระดับทางทางใต้เนี่ยฮะ
อันนี้รอบสองมันจะน้อยหน่อย มาแค่ใต้ถุน

ประมาณยี่สิบเซนหนาจากพื้นบ้านไปเลยครับ
ก็รอฟังข่าวอยู่ตลอดนะครับว่ามันน้ำขึ้นน้ำลงยังไง
จากที่เขารายงานกันครับก็เฝ้าเฝ้าอยู่ตลอดเวลา
เพราะเมื่อคืนก็ใช่ครับเฝ้าอยู่ก็ถึงตีสองเมื่อคืนครับ
นั่งดูน้ำดูอะไรอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงดีนะครับน่าจะน่าจะเดี๋ยวกลับสู่สภาวะปกตินะ
ผมว่าไม่นานครับ ก็จะต้องทำความสะอาดกันครับ
ก็นั่นแหละครับงานใหญ่ รอบแรกยังเก็บไม่เสร็จยังโลกอยู่เลย
ครับนี่ก็คืออีกที่หนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ซึ่งยังมีบ้านอีกประมาณ สองถึงสาม หลังบริเวณนี้นะครับที่ค่อนข้างที่จะท่วมสูงในระดับนี้นะครับ
แต่ว่าในชุมชนที่เราไปเมื่อวานนี้นะครับก็คือชุมชนประปาระดับน้ำตอนนี้ถือว่าแห้งแล้วนะครับ
ประชาชนก็เริ่มเข้าไปทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับแต่ว่ายังมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบนอกเหนือจากบริเวณอำเภอปากช่องนะครับก็คืออำเภอปักธงชัยนะครับ
โดยเฉพาะที่ถนนสามศูนย์สี่ตอนนี้นะครับก็มีน้ำท่วมสูง สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ
ทำให้มีการจราจรติดขัดแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณหน้าโรงเรียนเมืองปัก
แล้วก็ในพื้นที่ตัวเมืองบางส่วนนะครับก็กำลังได้รับผลกระทบนะครับ
จาก ฝ่ายนะครับที่แตกก่อนหน้านี้นะครับ
และในช่วงบ่ายวันนี้นะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็จะลงมา ดูความเสียหายนะครับของ อ่างเก็บน้ำนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่า
เป็นพื้นที่หนึ่งที่กำลังได้รับผลกระทบหนักก็คืออำเภอปักธงชัยนะครับ
ช่วงบ่ายนะครับทีมข่าวของเราก็จะลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับ
ความเสียหาย บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอปักธงชัยนะครับ
ส่วนในพื้นที่อำเภอปากช่องณขณะนี้ก็ถือว่าสถานการณ์
เริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็เริ่มที่จะเข้าไป
กวาดทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับหลังจากที่โดนน้ำท่วมซ้ำรอบที่สองนะครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวในรอบสิบปีนะครับหลังจากที่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ
ที่ได้รับผลกระทบหนักเมื่อครั้งนั้นแต่ครั้งนี้มาถึงสองรอบ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็กังวลนะครับว่าจะมีระลอกที่สามหรือเปล่านะครับเพราะว่า
เนื่องจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังประกาศให้เฝ้าระวังเนื่องจากจะมี
ฝนตกหนักนะครับในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุด
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ